เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีผู้ชายสองคนนะคะ
เปิดศึกกันริมถนนเลยนะคะใครไปห้ามนี่ถูกถีบออกมาเลยนะคะ
แล้วสองคนนี้ที่เปิดศึกกันไม่ได้อายุน้อยแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปกัน
ค่ะ
นี่นี่นี่

ปล่อย

ตำรวจมา ตำรวจมาถึงหยุด
ครับต่อยกันอยู่นานเลยนะ

ใช่ก็เป็นลุงแล้วอะ โอ้โห
หมาเดินมามองงงเห็นไหมข้างหลังอะ
นี่ถ้าผมอายุเท่านี้ผมเข้าวัดนั่งสมาธิทำบุญนะฮะ

ดูสิก็
ขออภัยคุณลุงทั้งสองคือไม่มีแรงกันทั้งคู่อะ

เพราะว่าได้ยินเสียงตะโกนพอแล้วพอแล้วอยู่ตลอดนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ว่าเออเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนยังไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยาลาค่ะ

วันเกิดเหตุทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันที่หน้าบ้าน
แล้วทั้งคู่ก็ไปแจ้งความนะต่างฝ่ายต่างแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายที่สภ.เมืองยะลา
ตำรวจก็เลยต้องเรียกไปสอบปากคำทั้งคู่
เบื้องต้นตำรวจก็อาจจะต้องดูในลักษณะที่ว่าเป็นการสมัครใจการทะเลาวิวาส
ก็คือทะเลาะกันทั้งคู่ไงแต่ไม่รู้สาเหตุว่าสาเหตุอะไรอะนะเพื่อนบ้านกันอะทะเลาะกันบ่อยจนต้อง

ก็ยังต้องทนอยู่ด้วยกัน ย้ายบ้านหนีก็คงไม่ไหว
คือบางเรื่องเราเป็นฝ่ายยอมบ้างก็ได้นะ ใช่ไหม ยอมแพ้แต่ว่าสบายใจมันก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขกว่าหรือเปล่า นะ อ่าเนี่ยฮะสุดท้ายก็แต่ชาวบ้านก็ทำถูกนะครับคือเข้าไปห้ามก็เดี๋ยวก็เจ็บตัวเปล่า อืม ถูกต้อง
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยแบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ โทรแจ้งตำรวจให้มาดีกว่า ครับ